จะผ่านพ้นวันเสี่ยงโชคไปสดๆ ร้อนๆสองพฤษภาคมเมื่อ วัน จันทร์ ใช่ เมื่อวานเลยค่ะ

ว่ามีทั้งคนที่สมหวังและมีคนที่ผิดหวังแบบเราสองคนถูกกินเรียบเลย
แล้วนะคะแต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาค้นพบเจ้าแม่ใบ้หวยใบ้เลขเด็ดคนใหม่ของวงการบันเทิง
ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกพี่มะลิสามจุกนี่เองนะคะเดี๋ยวไปดูซิว่าลูกพี่ลิเนี่ยเขามีวิธีการบอกใบ้เลขเด็ดยังไงกันบ้างค่ะ
ครั้งที่ สองครับสอง น้องคือ
ทำเอาบรรดาพี่จ๋าทั้งหลายถึงกับร้องอ๋อด้วยความเก็ตก่อนจะร้องว้าด้วยความเสียดายไปตามๆกัน

บรรยายการประมูลของใช้ประจำตัวของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับในงานนิทรรศการคิดถึงปอเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงศ์ขวัญใจมหาชน ลูกสาวตัวน้อยของพ่อปอทฤษฎีกับแม่โบแวนด้า
พูดอะไรบางอย่างบนเวทีในช่วงที่สองพิธีกรกำลังจะปิดการประมูล
น้องชื่อห้า น้องชื่อห้าน้องชื่อห้าน้องชื่อ
หลายคนฟังออกว่าจ๋องจูน
แต่อาจจะเป็นเพราะมัวแต่โฟกัสไปที่ความเทลนด์น่ารักน่าเอ็นดูของน้องมะลิ
ไม่ทันได้ใส่ใจเรื่องตัวเลขที่ออกมาจากปากเด็กหญิงตัวน้อย
กระทั่งเมื่อวานนี้ที่เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ผลปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์
ตรงกับที่น้องมะลิได้กล่าวใส่ไมค์บนเวทีเป๊ะ
อึ้งสิคะงานนี้แหมขยันแจกความสดใสแล้วยังใบ้หวยแม่นเวอร์แบบนี้
จะไม่ให้ บรรดา พี่จ๋า ยิ่งรัก ยิ่งหลง ได้ยัง ไงล่ะคะ นะครับให้สมกับที่วันนี้พวกเรามา Roblox ของจริง นะครับ
เขาบอกว่าเด็กเนี่ยเขามีเซนต์ไงสัมผัสพิเศษ
เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะมายูก็เคยใบ้ถูกมาแล้ว
สามสองอันนี้จองจูนค่ะดิฉันต้องซื้อใกล้มากเลยนะ ใกล้
ซื้อแปดเก้ามันใกล้ตรงไหนใบตอง

ใกล้ถูกกินเรียบค่ะแบบนี้นะแต่ว่าสองศูนย์ก็กลับกันไง
เพราะงวดนี้เลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองไปกันใหญ่ละ
ไปซื้อกันเอาเองคิดกันเอาเองแล้วกันนะคะ